ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
หนุ่มขี้เมาค่ะคุณผู้ชมก่อเหตุมุดมุ้ง
เข้าไปข่มขืนหญิงพิการนะคะ
แต่ปรากฏว่าพี่ชายของเหยื่อค่ะ
กลับมาเห็นพอดีคาตาเลยกำลังข่มขืนน้องสาว

ทีนี้พี่ชายก็เข้าไปรวบตัว
จับกลุ่มได้คาหนังคาเขาเลยนะคะ
ถามเจ้าตัวปากแข็งค่ะบอกว่าเมา
ก็เลยอยากจะเข้าไปนอนแค่นั้นไม่ได้ข่มขืนอะไรเลย

คุณผู้ชมเดี๋ยวมีเสียงให้ฟังด้วยนะคะ

จะเชื่อพ่อหนุ่มคนนี้หนุ่มขี้เมาคนนี้

ชื่อว่านายพรอายุสี่สิบสามปี

หญิงสาวพิการอายุสามสิบสี่ปี
เธอคือลักษณะพิการแขนขาลีบอ่อนแรงเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักของผู้เสียหายเลย
ที่จังหวัดอุบลราชธานี

ก็คือพี่ชายของของผู้หญิงที่พิการเนี่ยนะคะ
เขาเล่าบอกว่าระหว่างที่เดินเข้าไปภายในบ้าน

เห็นว่านายพรผู้ต้องหาเนี่ย

ทีนี้ทำไงก็พยายามรีบช่วยเหลือ
ควบคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้

แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับกลุ่มนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงพี่ชายของเหยื่อ
เล่ากันก่อนค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปถาม

ซึ่งเธอเองก็ยังพอให้สัมภาษณ์ได้นะคะ

ช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

ตัวเธออยู่บ้านเพียงลำพัง

ย่องเข้ามาช่วงเวลากลางวัน

ข่มขืนเธอไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยนะ

เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตราย

เข้ามาก่อเหตุถอดกางเกงเธอก่อนเลย

แต่พอดิบพอดีพี่ชายกลับมาเห็นพอดีค่ะ

เราก็ไปถามตำรวจก็ถาม

อ้างบอกว่าดื่มเหล้าไป

ก็เลยเข้ามานอนเล่นที่บ้านหลังนี้
มาในมุ้งที่ น้องเขานอนอยู่น้องเขานอนอยู่

ไม่ได้ทำอะไรตามที่ถูกกล่าวหาคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมได้ฟังเสียงทั้งสองฝ่ายแล้ว
ถามว่าเชื่อใครก็สุดแล้วแต่นะคะ

ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อคำให้การของนายพรผู้ต้องหารายนี้หรอกนะ
พูดจาวกไปวนมาพูดก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
มขืนกระทำชำราวหญิงอื่นที่มิใช่ภรรยาของตนเอง
แล้วส่งตัวผู้ต้องหารายนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนสาวพิการก็ต้องนำตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกาย
เพื่อนำคำให้การของแพทย์มาประกอบในสำนวนคดี
เพื่อดำเนินคดีกับนายพรคนนี้ตามกฎหมาย
ว่าเคยก่อเหตุมาแล้วมันจะมีร่องรอยอยู่เนอะ